สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ

ในสิบพรรคนะครับที่เตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านไว้ขณะนี้นะครับ

ก็ขออนุญาตรบกวนไม่เต็มเวลานะครับ

เพื่อทำความเข้าใจบางประการ

นี้นะครับ ฝ่ายที่ ร่วมกันทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิก สิบพรรคที่เตรียมเป็นฝ่ายค้าน
รวมทั้งเจ็ดพรรค ที่เตรียมจะเป็นรัฐบาล
มีความคิดเหมือนกันหมดครับว่า
ทั้งวุฒิสมาชิกส่วนใหญ่วันนี้ท่านก็ไม่อยากให้ไปแตะต้องมาตราหนึ่ง
พรรคที่เตรียมเป็นรัฐบาลแปดพรรค ก็ มีพรรคเดียวครับที่อยากแตะ
ส่วนอีกเจ็ดพรรคท่านก็ยืนยันในหลักการว่าไม่อยากแตะ
มาทางสิบพรรคที่เตรียมเป็นฝ่ายค้าน

เราไม่อยากให้แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
มันก็เลยเกิดคำนิยามว่า ความไม่ปกติทางการเมือง

ความไม่ปกติทางการเมืองมันอยู่ตรงไหน
เราเลือกตั้งมาตั้งแต่เป็นประชาธิปไตยสองสี่เจ็ดห้าเปลี่ยนแปลงมา
ท่านประธานก็ผ่านการเลือกตั้งมาหลายเป็นสิบกว่าสมัยครับ

ท่านเคยเห็นการเลือกตั้งมีชูนโยบายอย่างนี้ไหมครับ?
มันเป็นความไม่ปกติ
วันที่พรรคการเมืองพรรคเดียว
แล้วก็เสนอนโยบายในการที่จะแก้มาตราหนึ่ง
ผมไม่อธิบายความลงในรายละเอียด

ขณะที่ในสภาเรามี สิบแปด พรรคการเมือง

บวกกับวุฒิสมาชิกส่วนใหญ่ก็ท่าทีไม่เอาด้วย

กติ ผมคิดว่าต้องทบทวนใหม่นะครับว่าที่อภิปรายทั้งหมดไม่มีใครติดใจ
คุณพิธา แต่ติดใจนโยบายพรรคการเมืองของพรรคก้าวไกล ที่กล้าประกาศ
เรื่องที่ไม่เคยเกิดมาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งแรกเลยครับเกิดอย่างนี้
แล้วกลับมาเรียกร้องว่าคนอื่นผิดปกติหมด รัฐธรรมนูญผิดปกติ สวผิดปกติ
เรียกร้องให้คนอื่นเข้าสู่ภาวะปกติ ขณะที่ตัวเองมี สิบสี่ ล้านเสียงและก็คลุมหมด
อีกสิบเจ็ดพรรคการเมืองเขาไม่เอาด้วย ทบทวนตัวเองหน่อยได้ไหมครับว่า
ติดขัดอะไรที่คุณพิธาโดนค้านตั้งแต่เช้าจนเย็น
ไอ้นี่ยังไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติคุณพิธานะครับเขาพูดเรื่องนโยบายเรื่องเดียว
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจะปรับปรุงให้มันปกติก็ต้องปรับปรุงให้ถูกที่ครับ
มันไม่ปกติตรงไหน การเมืองเราผ่านมาเกือบแปดสิบปีในระบบประชาธิปไตย
เลือกตั้งมาสิบกว่าครั้งจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็ตามจะปฏิวัติอะไรก็ตาม
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่สภามาถกเรื่องนี้เรื่องเดียว
และก็ติดใจเรื่องนี้เดียว แต่คนที่มีเสียงที่อ้างว่า สิบสี่ ล้านเสียง
น้อยกว่าทั้งสภานี้ทั้งหมด กลับจะข่มขืนสภาเอาไปคล้อยตามตัวเอง
นี่แต่ความไม่ปกติครับ ถ้าทบทวนเสียใหม่สักเรื่องเดียวครับ
ผมคิดว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้น แล้วก็แน่ใจครับ
ไม่ใช่หนักใจเฉพาะฝ่ายค้านหรือประชาชนหรือสว พรรคที่ไปร่วมรัฐบาลแปดพรรค
เขาก็หนักใจ ตกลงกันแล้วไม่ยุ่งเรื่องนี้
แต่ไปเม้มว่าขอทำส่วนตัว เริ่มจะอยู่ปกติสุขได้ยังไงครับ
คราวนี้อ้างความไม่ปกติ ขณะที่ตัวเองไม่ปกติ
มาข่มขืนตัวเองคนอื่นให้คล้อยตามตัวเอง

เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ถ้าคุณวิธาขึ้นตอบก็ทบทวนครับ
อีกก้าวเดียวคือถึงนายกรัฐมนตรีครับ
แล้วก็นั้นคุณพิธาก็รู้ว่าติดเรื่องอะไร
แล้วทุกคนในสภานี้ก็รู้ครับสังคมก็รู้ครับว่าติดเรื่องอะไร

มีนโยบายสามร้อยกว่าข้อ
ที่เขียนไว้ทิ้งหมด

ผมก็คิดว่าคนอื่นก็ติดใจข้อนี้ข้อเดียวเหมือนกันครับ
เพราะถ้าจบได้อย่าก้าวอีกก้าวเดียวเป็นนายกรัฐมนตรี

ออกจากปากคนคนเดียวก็ไปได้ครับขอบคุณครับ